ก็มีสัญญาณไม่ค่อยดีตั้งแต่เช้าอะก็ใจคอก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ก็ก็พยายาม ปลอบตัวเองเหมือนกับทุกๆครั้งที่เราได้ยินข่าวร้ายนะครับ
ว่าไม่จริงหรอก นะจนกระทั่ง เวลาที่ ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย
ก็ผมรู้ตั้งแต่บ่ายนะบ่ายสองโมงสามโมง
แค่เพื่อนฝูงเพื่อนนักข่าวก็เริ่มโทรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย

ที่ศิริราชได้จากไปแล้วอย่างเงี้ย

เราเราเกิดมาเราก็เราก็เห็นในหลวง

เราได้พระบารมีของท่านมาทำงานใช่ไหม
เราก็พยายามบอกตัวเองว่าไม่จริง

ไม่อยากให้มันเหมือนข่าวลือทุกๆวันที่เราได้ยิน

แล้วแล้วพอมันเป็นความจริงขึ้นมาเนี่ย เราเราจะทำไงอะ
เราได้เห็นโครงการหลวง ไม่รู้กี่โครงการที่เราเคยไปถ่าย
ได้ไปเห็น ได้คุยกับชาวบ้าน
เราได้ อยู่ใต้พระบารมีของพระองค์ท่านมาตลอดชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้
แล้ว แล้วในวันฟ้ามืดแบบนี้เราจะเอาแสงที่ไหนเดินทางต่อ
ท่านเคยพระราชทานกล้องของท่านให้กับพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเอง
ให้ผมได้ถ่ายรูปท่านกับครอบครัวหนึ่งที่หัวหินอย่างเงี้ย
ก็เคยท่านยื่นกล้องมาแล้วก็ผมก็ความที่เราเป็นช่างภาพนะ
เราก็ เราจะทำยังไงเนี่ยนี่เรา

จำจนถึงวันนี้ก็ไม่เคยลืม

มันมีบุญจริงๆไง

นี่นี่คืออาชีพของเราอะเรา เราได้จับกล้องเป็นกล้องของในหลวงกับมือเลยอะ
แล้วเราจะเกิดมามีโอกาสนี้อีกไหมอะไม่มีแล้ว
คือเรานึกถึงวันนั้นทีไรเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า
เรามีบุญกว่าคนอื่นอีกร้อยเท่าพัน
เรา เราเคยได้เห็นในหลวงเราเคยได้ ถวายงานใกล้ชิด
แม้เพียงนิดเดียวเนี้ยมันรู้สึกเป็นเกียรติ

ตอนนี้เราทำสื่อสิ่งพิมพ์
เราก็อยากจะทำหนังสือออกมาสักเล่มหนึ่ง
เพราะว่าสิ้นรัชสมัยของพระองค์ท่านแล้วอะ
เราจะทำหนังสืออย่างที่เราอยากทำได้อีกกี่เล่มอีกกี่ครั้ง

แต่การขายของเราเนี่ยเราขายด้วยราคาเกือบต้นทุนเลย
เพื่อที่จะเอาไปจัดทำภาพเหล่านี้นะ
ให้กับห้องสมุดโรงเรียนทั่วประเทศ
เราคิดว่าโรงเรียนเหล่านั้นสิ
บางแห่งที่อยู่ในในพื้นที่ กันดารอะ
ไม่สามารถมาท้องสนามหลวงได้หรอก
ฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์

แล้วภาพเหล่านี้ก็ไม่ได้สูญหายไปไหนไง

ให้เขามองเห็นว่าเราทำสิ่งนี้เพื่อเพื่อการขายเพื่อ product สิ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
เราก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่า

มันไม่ได้มีความพิเศษหรือวิเศษอย่างเดียวเลยนะ

มันเป็นภาพที่คนไทยทั่วประเทศอะ
ท่านต้องมีความรู้สึกอย่างเดียวกับผมคือ
ได้เห็น ก็มีความรู้สึกแบบมหัศจรรย์ในความรู้สึกเราแล้วนะ

ความรู้สึกอย่างนั้นมันจะวิเศษแค่ไหนไง

ก็มันมันหนักมากแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะจำกัดภาพนะฮะ

ก็ไล่เป็นเป็นเป็นช่วงเวลาจนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาเงี้ย

เรารู้สึก สูญเสีย
เราเกิดมา เราก็อยู่ในรัชสมัยของ พระเจ้าอยู่หัว

เกิดมาก็ ก็เห็น เห็นทุกวัน ครับ
จนเราอายุปัจจุบันเราก็จะหกสิบแล้วอะ
เราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่ง พระองค์ท่านจะจากพวกเราไป

คือผมไม่อยากให้ทุกคนเปิดหนังสือผมแล้วแบบ

อาโดนอาดูร โศกเศร้า ครับ

แต่เราอยากจะเปิดหนังสือไปร้องไห้ไปไหมล่ะ
เราอยากจะชื่นชมพระบารมีอย่างน้อยเนี่ย

หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายเนี่ย ทุกๆหน้าที่คุณพลิกไปจะต้องสร้างแรงบันดาลใจ ครับ

แล้วแรงบันดาลใจเหล่านั้นน่ะว่าจะกลับมาเสริมไอ้ความรู้สึกสูญเสียของเราให้เป็นพลังบวกให้ได้